เมื่อคืนนี้ที่จังหวัดกระบี่นะครับมีเหตุการณ์ที่ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต
แล้วคนที่ยิงเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะในพื้นที่หมู่สามตะบนอ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะฮะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยิงผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตโดยบอกว่าโมโหแล้วก็ขาดสติไป
เนื่องจากผู้ใหญ่บ้านมาต่อว่าว่าไม่มาช่วยงานที่ด่านตรวจโควิด
เนี่ยฮะปืนกระบอกนี้ครับที่ใช้ก่อเหตุสพอ่าวลึกที่จังหวัดกระบี่นะฮะ
ก็ไปตรวจสอบนะครับบริเวณด่านตรวจป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิดสิบเก้า
ในพื้นที่หมู่สามตำบลอ่าวลึกเหนือจังหวัดกะบี่
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายวิชาญอุ่นแก้วหรือว่าผู้ใหญ่แก้ว
อายุสี่สิบแปดปีนะฮะผู้ใหญ่แก้วเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะฮะ
ตะบนอ่าวลึกเหนือถูกยิงเขาที่กลางอกหนึ่งนัด
แล้วก็ขาขวาเนี่ยโดนไปสามนัดนะครับมีอยู่นัดหนึ่งกระสุนเนี่ยทะลุออกสะโพกด้านหลังด้วยนะฮะ
นี่ครับ คนที่ก่อเหตุชื่อว่านายสอนรามนามสกุลเครือแบนอายุสามสิบแปดปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลอ่าวลึกเหนือนี่ฮะคนนี้ครับ
นายสอนราม เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของผู้ใหญ่แก้วที่ถูกยิงเสียชีวิตนั่นแหละ
ทำงานด้วยกันมาตลอดค่ะเมื่อคืนนี้โอ้โหยิงกันตายซะแล้ว
เจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจโควิดของหมู่สามตะบนอ่าวลึกเหนือบอกว่า
เมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทั้งสองคนก็เข้าเวรประจำอยู่ที่ด่านตรวจ
เหมือนกับทุกคืนตามปกติ ก็มีเพื่อนที่มาประจำด่านด้วยอีกหลายคนนะครับ
ช่วงเกิดเหตุเห็นทั้งคู่มีปากเสียงกัน
ก่อนที่นายสอนรามมือยิงจะชักปืนที่พกติดตัว
ยิงใส่กลางหน้าอกของผู้ใหญ่แก้วไปหนึ่งนัด
ผู้ใหญ่แก้วเนี่ยล้มลงจากเก้าอี้นะฮะผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามจะเข้าไปห้าม
แต่นายสอนราไม่หยุดนะครับยังยิงใส่ผู้ใหญ่แก้วไปอีกหลายนัด
จากนั้นพอยิงเขาจนตายแล้วถึงได้สติ
ได้สติแล้วก็ทิ้งปืนแล้วก็ก้มกราบขอโทษผู้ใหญ่แก้วแบบนี้

นายสอนรามเนี่ยสุดท้ายแล้วไปมอบตัวกับตำรวจที่สพอ่าวลึกนะครับ
หลังจากที่หลบหนีไปนะฮะไปมอบตัวนะครับ
โดยสารภาพว่าทำไปเพราะถูก
ต่อว่าด่าทอเรื่องไม่มาช่วยงานที่ด่านตรวจโควิด
ซึ่งนายสอนรามบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่ที่ด่านทุกวัน
มาทำงานทุกวันจนไม่ได้ทำงานส่วนตัวของตัวเอง
ก็คือมีอาชีพติดตั้งแอร์ตามบ้านจนขาดรายได้
แต่ว่ารายจ่ายของเขาเนี่ยยังเหมือนเดิมก็เลยเกิดความเครียดด้วย
แล้วพอถูกต่อว่าว่าไม่มาช่วยงานที่ด่านตรวจโควิด
ก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบก่อเหตุยิงผู้ใหญ่บ้านจนเสียชีวิต
หลังก่อเหตุก็สำนึกผิดแล้วก็ยอมรับความผิดในสิ่งที่ทำไป
ไม่โหแต่เรารวมเหมือนยิ่งใกล้ได้แล้วเพื่อนมัดแล้วเพื่อนรู้สักทีนะ แต่จริงเลยเดี๋ยววัวนี่จะจำได้เราอย่างวัวอย่างโยกกันเลยอะกักกักกักกักกักอยู่นี่ คุยดีกันไม่มีปัญหาเลย ยังคุยดีกัน
ที่นี่เน่งๆอง รู้ทึกจำความได้ที่บนว่าตั้มก็เจยตั้มเกเจย
ผมไม่นึกว่าผมก็จะมาทำได้ถึงขนาดนี้กินอยู่กันมาตั้งนาน

ผมก็ยกมือไหว้ผมกราบ บอกผมขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนผมผิดไปแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วฮะ เพราะว่าผู้ใหญ่แก้วก็ถูกยิงตายไปแล้ว
ใช่เนี่ยตัวคนก่อเหตุยังพูดเองเลยว่านั่งหัวเราะกันอยู่ดีทำงานกันมาตั้งนาน
แล้วไปยิงเขาอะ คือตอนยิงบอกไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้สติไม่มีสติเลย
มารู้สึกตัวตอนเพื่อนมาห้าม นี่ครับ มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ โอ้โห
คือนายจีรพงศ์ทองฤทธิ์เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกคนหนึ่งนะครับ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่แก้วกับนายสอนรามเนี่ย
ทั้งคู่ก็ทำงานด้วยกันมานานแล้วไม่เคยเห็นมีปัญหากันเลย
เชื่อว่าตัวของนายสอนรามผู้ต้องหาคงจะไม่ได้ตั้งใจจริงนะครับ
คงจะขาดสติจริงเพราะหากจงใจและตั้งใจยิงผู้ใหญ่แก้วจริง
คงไม่เสียใจแล้วก็ก้มกราบขอโทษผู้ใหญ่แก้วตอนที่ยิงเขาเสียชีวิตแล้ว
แล้วตอนนั้นก็ยังได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเดี๋ยวขอกลับไปที่บ้านก่อน
บอกพ่อกับแม่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปมอบตัวตอนที่วิ่งหนีออกไป
เขาบอกกับเจ้าหน้าที่ด่านว่าเขาไปบอกพ่อกับแม่ที่บ้านแล้วเขาจะไปมอบตัว
ตอนนี้ศพของผู้ใหญ่แก้วถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตามขั้นตอนนะครับ
ส่วนนี้คือที่บ้านนะครับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนอ่าวลึกเหนือเนี่ยฮะ
ที่บ้านก็จัดเตรียมพื้นที่สำหรับรอรับศพนะครับ
ภรรยาผู้ใหญ่แก้วอายุสี่สิบสี่ปีนะครับชื่อว่านางจุลาพรบอกว่า
คนที่ก่อเหตุยิงสามีตายเนี่ยความจริงแล้วเป็นเพื่อนสามี
เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากทำงานด้วยกันมาตลอด
ช่วงมีด่านตรวจนะ ไม่ว่าจะเป็นด่านอะไรหรือว่าด่านโควิดสิบเก้า
ก็ไปเฝ้าเวรยามออกไปเฝ้าด่านด้วยกันทุกคืน
ถ้าคนก่อเหตุมีสติมากกว่านี้เชื่อว่าสามีคงจะไม่ถึงตาย
ทีนี้ก็คงจะต้องมาดูกันเรื่องการทำหน้าที่ในด่านตรวจนะฮะ
ถ้าเป็นไปอย่างที่ผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาก็เครียดผู้ใหญ่
วันนี้ต้องลงพื้นที่ไปที่ด่านตรวจของหมู่๓ตะบนอ่าวลึกเหนือนะครับ
นี่ฮะก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปเตือนเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ประจำหน่วย
ว่าก็คงจะต้อง มีสติแล้วก็พยายามยับยั้งชั่งใจแล้วก็หาทางผ่อนคลายกันบ้าง ค่ะ
เพราะว่าทุกคนก็เหนื่อยล้านั่นแหละต้องปฏิบัติหน้าที่ด่านตรวจโควิดสิบเก้าแบบนี้
เขามีทั้งวันนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ต้องสับเปลี่ยนกันมาเดี๋ยวจะเกิดความเครียด
สับเปลี่ยนเวรยามอย่าให้ภาระหนักไปอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง
ทุกคนต้องพักผ่อนเพียงพอแล้วก็สลับกันมา
ตัวของนายสอนรามพนักงานสอบสวนได้นำตัวไปสอบปากคำนะครับ
ผู้ต้องหาให้การว่าก่อเหตุเพราะบันดาลโทษะ ก็สารภาพทุกอย่างนะครับ
เดี๋ยวจะรอพิจารณาว่าจะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่
แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ต้องหาด้วยว่าจะไปทำแผนหรือไม่
แล้วเดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกะบี่ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป